ติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างตอนนี้หลายพื้นที่อากาศเริ่มหนาวเย็นลงแล้ว

เกิดปรากฏการณ์เหมือยขาบเป็นครั้งแรกในรอบปีครับ

นักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปบริเวณวัดถ้ำเสือวิปัสนา
ชมความสวยงามของทะเลหมอกครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างเดินทางขึ้นไปที่บริเวณ
วัดถ้ำเสือวิปัสนาตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่

เพื่อไปรอชมแสงแรกของวันและสัมผัสทะเลหมอกที่สวยงามนะครับ
อยู่ที่บนยอดเขาก็สามารถมองเห็นความสวยงามของธรรมชาติได้อย่าง สามร้อยหกสิบ องศา
สร้างความตื่นตาตื่นใจและความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวจำนวนมากครับ
ส่วนที่จังหวัดตากนะคะหลายพื้นที่สภาพอากาศหนาวเย็น
และมีหมอกปกคลุมในช่วงเช้าโดยเฉพาะที่อำเภอพบพระค่ะ
อุณหภูมิลดลงอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียส
ทำให้เด็กนักเรียนโรงเรียนไทยราชคีรีตำบลช่องแคบ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ามุ้ง
ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะคะต้องออกมานั่งผิงแดดอ่านหนังสือ
แล้วก็วิ่งเล่นออกกำลังกายเพื่อคลายหนาวหลังเข้าแถวเคารพทงชาติ
เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นก่อนที่จะเข้าห้องเรียนอีกครั้งค่ะ
ขึ้นไปดูกันต่อที่บริเวณยอดดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อำเภอจอมทอง
เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือที่ทางภาคเหนือก็เรียกกันว่าเหมือยขาบนะครับ
เป็นครั้งแรกในรอบปี อุณหภูมิยอดดอยลดลงต่ำเหลือเพียง สี่ องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ
และที่บริเวณกิวแม่ปาน สาม องศาเซลเซียตทำให้ตลอดระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร
ตั้งแต่ที่บริเวณจุดชมวิวกิวแม่ปานยาวไปถึงบนยอดดอยอินถนน
เต็มไปด้วยเหมือยขาบนะครับที่ขึ้นอยู่เต็มพุ่มย่าแล้วก็พุ่มไม้ข้างทางครับ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
พากันขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวและรอชมแสงแรกของวันใหม่
รวมไปถึงทะเลหมอกที่สวยงามบนยอดดอยด้วยครับ